สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันนะครับ
ยังคงต้องเกาะติดเรื่องของสภาพอากาศอย่างต่อเนื่อง

ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นกับเมืองในของเราอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางขณะนี้เองความชื้นเข้ามาเพิ่มมากขึ้น
ทำให้พื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานหมอกเพิ่มมากขึ้นในเช้าวันนี้นะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ตอนกลางนั้นก็จะมีลักษณะท้องฟ้าอึมคลึม
มีลักษณะเหมือนหมอกบางปกคลุมอยู่บริเวณตามยอดตึกนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นผลพวงมาจากความชื้นนี่แหละครับ
และที่สำคัญเนี่ยนะครับเรื่องของสถานการณ์คลื่นครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปวันสองวันนี้ก็พบว่า
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นมรสุมฤดูหนาวที่อ่อนกำลังลงในระยะนี้
ก็ทำให้สถานการณ์คลื่นดีขึ้นนะครับคลื่น
ก่อนหน้านี้สูง สองถึงสาม เมตรนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปวันสองวันนี้ก็จะ
อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร แต่ว่าจุดที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะยังคงต้องเฝ้าระมัดระวังอยู่นะครับ
ส่วนสถานการณ์ฝนนั้นจากการตรวจสอบก่อนหน้านี้กลุ่มฝนถูกลมหนาวเนี่ยนะครับ
หลังจากนี้ก็ค่อยเลื่อนขึ้นไปปกกลุ่มแต่ก็จะไม่หนักมากนักนะครับ
สิ่งที่น่าจับตายังคงเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญอยู่นะครับ
ก็คือเรื่องของการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่หลังจากนี้ครับมีการคาดการณ์ว่าจะสามารถพัฒนากลายเป็นพายุหนึ่งลูกต่อไปได้
เป็นพายุที่คาดการณ์ว่าจะมีกำลังค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับ
และกำลังแรงแบบนี้เองเนี่ยนะครับก็ไปดึงเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนที่มีกำลังแรงลงมาแน่นอน
เมืองไหนของเราก็จะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วย
จะแรงแค่ไหนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูการคาดการณ์กราฟิกนี้
คุณผู้ชมสีฟ้าคืออากาศเย็นส่วนสีน้ำเงินเข้มคือฝน
จะสังเกตว่าถ้าหากเราคำนวณต่อไปจะสังเกตว่าพายุมีการดูดเอาฝนเข้าศูนย์กลางนะครับ
แล้วลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับค่อยๆดันลงมาเรื่อยๆนะครับดันร่องฝนเนี่ยนะครับให้ไปพาดแถวๆบริเวณประเทศอินโดนีเซียแทน
นั่นก็หมายความว่าฝนถึงแม้ว่าจะมีลักษณะของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
ทำให้ตกหนักตกแรงแต่ก็ลมหนาวที่ดันมาเนี่ยนะครับก็ดันให้แนวฝนเลื่อนต่ำลงไปเหนืออยู่ล่างประเทศของเราแทน
จะต้องเฝ้าระวังหน่อยนะครับก็จะแรง เส้นที่ถี่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับ
ว่าในช่วงสุดสัปดาห์นี้ลมที่มาปะทะในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกของไทย

ก็เป็นหนึ่งช่วงที่น่าจับตาเรื่องของความหนาวเย็นของเมืองไทยของเรา
ถ้าหากเป็นแบบนี้จริงก็ถือว่าจะเป็นช่วงที่หนาวที่สุดตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวปีนี้มานะครับ

ผมคุปตันนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ